คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ค่ะ
ยังคงยืนยันว่าหลักเลยก็คือเราต้องตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
วันนี้มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการประมวลผลการเข้าเครื่องจับเท็จด้วย
เราได้รับรายงานข่าวมาคร่าวๆประมาณนึงเพราะว่าผบตรท่านบอกไปแล้ว
ว่ามีการประมวลผลเรียบร้อยแต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้นะคะ
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้แล้วคนตกใจ แล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะทำไมฮะ
โพสต์ข้อความว่าข่าวใหญ่ไทยแลนด์อย่ากระพริบตาสะเทือนปัตตภี
สะเทือนปัตตภีเลยเหรอ สะเทือนปัตตภี นี่ค่ะ เอาแล้วไปเกี่ยวอะไรกับพี่สันติดวงสว่างเขา
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นไง คือแกนอกจากข้อความแล้วไปโพสต์คลิปเพลงด้วย
ใช่ไง เราถามในอัจฉริยะนะคะในอัจฉริยะบอกว่าพรุ่งนี้ให้จับตาให้ดี
จะมีข่าวใหญ่แน่นอน และทิ้งท้ายเป็นปริศนาให้คิดด้วยว่า รับรองจะต้องร้องเพลงเต่าหงอย
ไม่ใช่เต่างอย แต่ถ้าพูดถึงเพลงเต่างอยคุณผู้ชมนึกถึงใครคะอันนี้ถามคุณผู้ชม เหรอ
นึกว่าจะถามผม เชื่อว่าคุณคงไม่ตอบ คุณผู้ชมคิดถึงใครคะถ้าพูดถึงเพลงเต่างอย
ก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับลุงพลหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ลุงพลเองเขาก็มีหลายคดีไง
โดนดำเนินคดีเรื่องของอะหมินประมาทเอ่ยหรือว่าเรื่องของไม้เรื่องของทำร้ายร่างกายนักข่าวช่องอมรินทร์
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับลุงพลไหมถ้าเกิดจะพูดถึงว่าเตางอยแล้วนึกถึงใคร
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับข้อความข้างบนอะไรยังไงหรือเปล่า ค่ะ
เพราะที่เราถามไปคือคุณอัชระพูดถึงเพลงเต่างอย เต่างอยพูดถึงเต่างอยเต่างอย
อ๋อเตาหงอยเตาหงอยขออภัยเตาหงอย เตาหงอยต้องร้องเพลงเตาหงอย อืม
ไม่ใช่เตางอยนะเตาหงอย คุณอัจฉริยะบอกว่าเพลงเตาหงอย เตาหงอย
ใช่คนก็เลยตีความว่ามันเกี่ยวกับเตางอยไหมถ้าพูดถึงเตางอยจะนึกถึงใคร
มันก็เชื่อมโยงกันแบบนี้ในโลกโซเชียลที่เขาพยายามวิเคราะห์กัน
ก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้จริงคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
แต่ทีนี้ค่ะถ้าจะถามถึงเรื่องคดีของน้องชมพู่
คือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกแล้วยืนยันว่าการเข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ที่คนในครอบครัวเอ่ยพยานที่เป็นพยานปากสำคัญเอ่ยที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จกันมาเนี่ย
ได้มีการประมวลผลเครื่องจับเท็จแล้วแต่ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้
แต่ยังไม่ได้จะมีการออกหมายจับเร็วนี้ท่านบอกแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดจะมาย้อนไปดูหน่อยว่าคนที่เข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยค่ะ ครับ
มีใครบ้าง คนในครอบครัวของน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จแปดคนนะคะ อืม
คือคุณพ่อนามัยคุณแม่สาวิตรีก็คือพ่อแม่ของน้องชมพู่ ณตายณเสริมณแต่ณฝน ป้าแตนและลุงพล
ส่วนน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เชิญไปพูดคุยโดยต้องมีสหวิชาชีพมีเจ้าหน้าที่ในการพูดคุยค่ะ
ด้วยความที่เป็นเด็กเป็นเยาวชน นอกจากนั้นค่ะก็จะมีพยาน พยานแต่ละคนที่เข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
เป็นพยานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการระบุ เวลาและที่อยู่ของลุงพลในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
มีห้าคนค่ะ พระบุญมาท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก พระสุรัตน์ที่ลุงพลขับรถไปส่งที่อำเภอหนองสูง
นางส้มโอ นางดอนและพ่อแบมพ่อแบมนี่เข้าเครื่องจับเท็จนานที่สุดเลย
นอกจากนี้ก็มีก๋วยเจ๋ง ก๋วยเจ๋งก็ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จด้วยความเป็นเด็ก แต่ตำรวจก็เรียกเชิญไปคุยเหมือนกัน ครับ
ผลการวิเคราะห์จากกราฟการเข้าเครื่องจับเท็จนะคะอันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะคะ
กราฟของบุคคลหนึ่งคนเป็นผู้ชายค่ะมีความพุ่งสูงผิดปกติ
วิเคราะห์แล้วลักษณะคล้ายกับกลัวความจริงบางอย่างจะเปิดเผย โดยเฉพาะคำถามเกี่ยวกับคดี
กราฟของผู้ชายคนนี้พุ่งสูงจนผิดปกติแตกต่างจากคนอื่น
คำถามบางคำถามใช้วิธีการถามคนละอย่างนะคะแล้วก็ถามหลายหลายข้อ
แต่ตั้งใจอยากจะได้คำตอบในเรื่องเดียวกันแต่วิธีการถามเนี่ยใช้ประโยคที่หลากหลายมาก ครับ
แต่ความหมายเดียวกัน กลายเป็นว่าบุคคลคนนี้ที่เป็นผู้ชายคนนี้ ตอบไม่ตรงกันเลยนะคะ
แสดงว่ามีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะแตกต่างมาก
ทีนี้ค่ะคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ มีผู้หญิงสิบเอ่อมีผู้หญิงหกคน ผู้ชายเจ็ดคน
อันนี้คือพยายามจะตีความให้แคบลงมานะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
ดังนั้นผู้ชายที่เข้าเครื่องจับเท็จมีกี่คนก็แบ่งแบบนี้ค่ะ
ในการเข้าเครื่องจับเท็จกราฟมันเลยพุ่งขึ้นสูงเวลาถามคำถามเกี่ยวกับ
คดีของน้องชมพู่ และเวลาตอบคำถามในคำถามเดียวกัน อืม
แค่เปลี่ยนประโยคคำถามแต่กลับตอบไม่เหมือนกัน
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะก็ต้องรอให้ทางตำรวจเป็นผู้แถลงข่าวเรื่องนี้นะคะ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็ย้ำว่า
ผลของการเข้าเครื่องจับเท็จในคดีของน้องชมพู่เป็นความลับในการสอบสวน
ผลของการเข้าเครื่องจับเท็จเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งนะคะ
ในการเสริมคำให้การและยืนยันพยานแวดล้อม
แต่ไม่ใช่หลักฐานเพื่อให้ข้อมูลมีน้ำหนักมากขึ้นในการพิจารณาว่า
ใครมีส่วนในการกระทำความผิดหรือใครจะถูกออกหมายจับ
ไม่ใช่ว่าผลของเครื่องจับเท็จออกมาเป็นยังไง ครับ
แล้วผลทางคดีจะเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่นะคะ อืม
เป็นเพียงแค่หลักฐานส่วนหนึ่งในการนำไปประกอบเท่านั้นเอง
แต่คาดว่าไม่นานค่ะจะสรุปสำนวนคดีนี้ได้
และแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีนี่นะคะ
ก็คดีนี้ก็ต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่นู้นนะฮะสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ นะฮะท่านผู้ชมครับคือปกติแล้วตามกำหนดการของตำรวจเนี่ย
เวลาพบตรจะแถลงข่าวอะไรก็จะมีการแจ้งกำหนดการให้กับสื่อมวลชนทราบ
ค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยมีการแจ้งว่าวันพรุ่งนี้นะฮะ
พุธยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเป็นประธานในการแถลงข่าวอ่า
ตอนสิบนาฬิกาบอกว่าเป็นการแถลงข่าวคดีสำคัญ อืม
ส่วน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมีการแถลงข่าวเรื่องการจับกุมขบวนการลักลอบ
ขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะฮะซึ่งสิบนาฬิกาแถลงข่าวคดีสำคัญของท่านผบตร.
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมฮะก็ต้องรอฟังดูกันแล้วกันนะครับ
สำหรับคดีน้องชมพู่จะมีความคืบหน้ามากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ
ก็ตามคดีกันไปเรื่อยนะติดตามกันมาขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ความเคลื่อนไหวของลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เนี่ยนายชัยพลวิพา
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับนัดหมายกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเอาไว้
บอกว่าจะมาคุยกันเรื่องคดีความหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เจอกันแล้วนะตอนที่ทนายตั้มนั่งเครื่องบินมาถึงนะฮะ
แต่ก็อยู่ที่สกลนครนะครับไม่ได้เข้าพื้นที่มุกดาหารเนื่องจากมาจากพื้นที่สีแดงคือสมุทรสาคร
มุกดาหารเขามีกฎว่าใครมาจากจังหวัดสีแดงเนี่ยต้องกักตัวสิบสี่วัน
ทนายตั้มก็เลยเข้าพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้นะครับก็เจอกันที่สกลนคร
วันนี้นัดหมายกันไว้ทีแรกบอกว่าเดี๋ยวจะมีการไปทำบงทำบุญในพื้นที่สกลนครกันด้วย
จะได้ใช้โอกาสตลอดทั้งวันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคดีความต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นะฮะ
สุดท้ายนะครับวันนี้ยกเลิกทริปทำบุญนะฮะเอาเป็นว่าได้เจอแล้วก็คุยกันเท่านั้นพอนะครับ
ทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มบอกว่า คือวันนี้เนี่ยยกเลิกพวก กำหนดการที่นัดกันไว้จะไปสักการะพระธาตุเชิงชุม
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญในสกลนครหรือไปทำบุญในที่ต่างๆเพราะว่าลุงพลมีภารกิจไม่สามารถพาเที่ยวได้
เดี๋ยวจะมาเจอกันแล้วก็ใช้เวลาสักเล็กน้อยในการพูดคุยกันแล้วคงเดินทางกลับทนายตั้มบอกนะฮะ
ทนายสิทธาบอกว่าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ตอนนี้เขายังคงยึดหลักเดิมกติกาเดิม
สำหรับการจะเข้ามาช่วยเหลือลุงพลในการทำคดีหรือไม่คือขอเวลาให้ตัวเขาต้องได้ลงไปสืบหาข้อเท็จจริงด้วยตัวเองก่อน
แต่ก็ทำให้มีความท้าทายว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาถึงเข้าพื้นที่ไม่ได้ ทนายตั้มบอกว่าสิ่งสำคัญคือเขาอยากไปภูเหล็กไฟ
ใช่ค่ะ อยากไปบ้านกกอกอยากขึ้นไปภูเหล็กไฟไปดูจุดที่เจอศพน้องชมพู่
ให้สิ้นสงสัยว่าเด็กจะสามารถพลัดหลงขึ้นไปแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นได้เองหรือไม่
หลังจากนั้นถึงจะให้คำตอบอย่างชัดเจนว่าจะช่วยเหลือลุงพลในการทำคดีหรือไม่
ทนายสิทธายังกล่าวถึงกรณีที่สังคมมองว่าเอ๊ะลุงพลร้อนตัวหรือเปล่า
คือตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครเลย อืมแต่ลุงพลหาทนายความมาแล้ว
ใช่แล้วก็ยืนยันชัดเจนด้วยว่าเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ ลุงพลร้อนตัวหรือเปล่า
ทนายสิทธาบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติ เพราะมันก็มีหลายคดีที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
แต่ว่าบุคคลนั้นได้ไปจ้างทนายเพื่อเตรียมสู้คดีหากเขารู้สึกว่าเขากำลังจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากการใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่
หาก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับประมาณสัก บ่ายกว่าฮะ

ลุงพลกับป้าแตนก็มาถึงโรงแรมที่สกลนครนะครับที่ทนายตั้มมาพักอยู่ที่นี่นะครับ
มาคุยกันเรื่องคดีความต่างนะฮะ ทนายตั้มก็อยู่กับทีมงานนะครับ
มีแพทย์นิติเวช มีแพทย์ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
ที่มาร่วมฟังข้อมูลจากลุงพลกับป้าแตนด้วย
ใช้เวลาคุยกันเรื่องคดีน้องชมพู่อยู่สักชั่วโมงกว่าก็เสร็จนะฮะ
คือป้าแตนเนี่ยก็ได้ไปคุยกับทางทีมของทนายสิทธาด้วยนะฮะ

ทนายตั้มบอกว่าหลังจากสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องคดีน้องชมพู่
กับลุงพลกับป้าแตนใช้เวลาอยู่ชั่วโมงครึ่ง
ถือว่าได้คุยกันแบบยาวนานเป็นครั้งแรก
เป็นช่วงเวลาของแต่ละคนในช่วงเวลาที่ชมพู่หายตัวไป
ตามหาชมพู่หรือว่าเจอศพชมพู่
ทนายตั้มบอกว่าคิดว่ารูปของคดีเนี่ยคงไม่น่ามีปัญหาอะไร
แต่ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกับลุงพลว่าจะรับทำคดีให้หรือไม่
การพูดคุยกันในวันนี้ทำให้ทราบถึงเรื่องพยานปากสำคัญ
ที่ตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำ ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใคร
ลุงพลเคยบอกกับตำรวจไปแล้ว แต่ตำรวจ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพยานคนนี้
ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างแต่ตำรวจไม่ให้ความสำคัญกับพยานปากนี้
ทนายตั้มบอกนะฮะขณะที่ทนายตั้มยังบอกด้วยว่าการสอบปากคำพยาน
จะต้องสอบทั้งเรื่องการจะเอาผิดและการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่มุ่งจะสอบเพื่อเอาผิดอย่างเดียว ยืนยันว่าหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ลี่คลายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงพื้นที่บ้านกกอกทันที
ผมก็เพิ่งจะทราบว่ามันมีพยานบางคนที่ทางเจ้าพนักงานตำรวจ
ยังไม่ได้สอบซึ่งเป็นพยานสำคัญนะครับเดี๋ยวคงจะต้องมีการ

อีกหน่อยหนึ่งนะครับว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับ พยานที่พูดถึงเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเรื่องนี้
เดี๋ยวค่อยนี่ดีกว่าครับเพราะว่า
ถ้าพูดไปตอนนี้เดี๋ยวสื่อเข้าไปหาเขาเดี๋ยวผมว่า
มันจะยุ่งเข้าไปใหญ่นะครับ พยานที่พูดถึงเนี่ยค่ะเป็นพยานที่อยู่ในส่วนไหนของเหตุการณ์นะคะก่อนหรือหลัง เกี่ยวกับลุงพลครับจริงๆแล้วลุงพลเคย

รื่องนี้นะครับ พยานบุคคลนี้เป็นประโยชน์ต่อลุงพลไหมครับ เป็นประโยชน์กับคดีครับ เป็นประโยชน์กับคดีนะครับ เป็นบุคคลที่สามารถยืนยันไทม์ไลน์หรือว่าช่วงเวลาของลุงพลได้ ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ก็ผมถือว่าเป็นพยานบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งนะครับ
ที่ตำรวจจะใช้ประกอบในการพิจารณาได้นะครับ
ว่าควรจะดำเนินคดีกับใครอย่างไรหรือไม่นะครับ
ขณะที่ลุงพลบอกว่าดีใจนะครับที่ทนายตั้มอาจจะเข้ามาช่วยดูคดีชมพู่ให้

แต่ยอมรับว่ามีสิ่งที่กังวลคือการที่ทนายไม่สามารถลงพื้นที่บ้านกกอก

ส่วนพยานสำคัญคนนั้น เป็นพยานที่อยู่ในการให้ปากคำอยู่แล้ว
ไม่ใช่พยานใหม่นะฮะลุงพลบอกนะครับ
อยู่ในการให้ปากคำของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ตำรวจไม่ให้ความสำคัญอะไรประมาณอย่างนี้

เรื่องของพญาครุฑ ที่หมอปลาเคยมอบให้เนี่ย
ทีนี้มีกระแสข่าวว่าที่เขามีปัญหากับหมอปลาจนต้อง
คอนเวิร์สกันอะไรกันแยกทางกันขัดแย้งกันเนี่ย
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของพญาครุฑที่หมอปลาเคยให้
แล้วลุงพลเหมือนกับเอาไปทุบเอาไปทำลายกลัวว่าจะถูกเล่นของใส่อะไรใส่เนี่ย
ลุงพลยืนยันว่าอยู่ที่ญาติเขานะครับ
เขาไม่ได้ทุบทำลายตามที่มีข่าวออกมานะฮะ
ต้องสอบ พยานปากที่มีการมาแจ้งให้กับทางทนายตั้มเพิ่มเติมอันนี้นี่คือทำไมเราถึงได้เพิ่งมาแจ้งหรือว่าไม่ได้แจ้งทางตำรวจไป อันนี้มันมีอยู่ในการให้ปากคำอยู่แล้วครับ ครับครับ ไม่ครับไม่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พยานใหม่นะคะ เพียงเพียงแต่ว่าเจ้าพนักงานตำรวจจะเห็นพยานนี้สำคัญ
หรือเปล่านะครับคือจะสอบเนี่ยมันจะต้องสอบ พยานพยานหลักฐานของตำรวจเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องสอบเนี่ยทั้งที่เออจะเอาผิดแล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ได้พูดคุยกับหมอปลาหรือ

ก็ล่าสุดก็ได้โฟนอินคุยเรื่องกับหมอปลาผ่านช่องอมรินแล้วก็ไทยรัฐครับ
อืมครับอันนั้นคือเป็นการพูดคุยกัน

ในเรื่องพญาครุฑเนี่ยทำไมถึงมันถึงกลับมาเป็นประเด็นได้

นะครับ เรายืนยันไหมว่าไอ้พยานคน

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พูดคุยปรึกษาหารือกันเสร็จนะครับ
ทนายตั้มวันนี้เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะฮะ
หรือว่าจะที่บ้านที่สมุทรสาครนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ทนายตั้มบอกเขามีบ้านอยู่กรุงเทพด้วยนะครับ
ก่อนจะจากกันเนี่ยลุงพลกับป้าแตนก็มอบของฝากของที่ระลึกให้ทนายตั้ม
พวกขนมเสื้อผ้าผ้าคลุมเนี่ยฮะ แยกย้ายกันแล้วก็ล่ำลากันนะครับ
ที่เหลือเนี่ยก็รอว่าทนายตั้มจะลงพื้นที่ไปดูพื้นที่กกอกได้เมื่อไหร่
แล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบกับลุงพลกับป้าแตนอีกทีนึงว่า
จะรับช่วยเหลือเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ถ้าคดีมาถึงตัวลุงพลหรือไม่อย่างไร
ก็ไปตรวจสอบโรงแรมโชคดีเพลส ก็ไปสอบถามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลังจากที่ทนายตั้มกับทีมงานรวมสี่คนมาเข้าพักแล้วก็แถลงข่าวที่นี่
นะคะร่วมกับลุงพลด้วยเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่า หลังจากแถลงข่าวแล้วก็มีข่าวเผยแพร่ไปทางสื่อเนี่ยค่ะ
เห็นการแถลงข่าวก็เลยมาตรวจสอบมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่าเป็นยังไง ก็เป็นขั้นตอนปกติอยู่แล้วนะคะ
ของเจ้าหน้าที่ทางจังหวัดจะต้องมาตรวจสอบเพราะว่าทนายตั้มกับทีมงานมาจากจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยงสูง
ก็คือจังหวัดสมุทรสาคร ก็อยู่ในพื้นที่สองวันหนึ่งคืน
ออกจากพื้นที่วันนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป ครับ
โดยยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นทนายตั้มหรือเป็นใคร
ถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงเจ้าที่เขาตรวจสอบหมดนะคะ
ไม่ได้สองมาตรฐานไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ทนายตั้มหรืออะไรนะคะ
เขาก็จะมีการปฏิบัติในลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
คือเขาคงมองว่าทนายตั้มมาจากสมุทรสาคร

ก็เลยต้องไปตรวจสอบดูหน่อยว่ามาตรการป้องกันของทางโรงแรมเป็นยังไงบ้าง

ทีนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศที่สพกกตูมกันหน่อย
วันนี้ลุงพลนะคะนายชัยพลวิพาไปเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ

คดีครอบครองไม้ห่วงห้ามและคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวช่องอมรินนะคะ
เบื้องต้นลุงพลปฏิเสธทั้งสองคดีนะคะยืนยันว่าไม่เจตนา
วันนี้ลุงพลก็แต่งตัวเรียบร้อยใส่เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
ก็มีป้าแตนนี่แหละค่ะไปด้วยกันไปให้กำลังใจกัน

คดีครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบป่าไม้ปี สองพัน
คดีทำร้ายร่างกายนักข่าวถูกแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหานะคะ
สำหรับการทำร้ายร่างกายนักข่าวเนี่ยค่ะก็คือมีทำร้ายร่างกาย
ข่มขืนจิตใจและพยายามชิงทรัพย์
ลุงพลออกมาสีหน้าท่าทางอารมณ์ดีแบบนี้ทำท่าวิ่งแบบนี้
นี่คือท่าหยอกล้อนักข่าว แบบนี้นะคะทำเหมือนจะวิ่งหนีนักข่าว ครับ
แต่จริงแล้วเปล่านะลุงพลก็ยืนให้สัมภาษณ์นะคะ
ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะบอกว่าวันนี้รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งสองคดีเลยนะคะจะขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
ลุงพลยืนยันว่าเรื่องของการครอบครองไม้เนี่ยค่ะไม่ได้มีเจตนา
แต่เป็นความไม่รู้ว่าเป็นไม้ชนิดไหน ไม่ได้มีเจตนาในการหลอกลวงประชาชน ครับ
เพราะความเชื่อต่างต่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนกรณีทำร้ายร่างกายนักข่าว
ลุงพลก็ยืนยันว่า ไม่ได้มีเจตนาเหมือนกันแม้ภาพที่ออกมาจะดูเหมือนว่ารุนแรง
แต่จริงแล้วลุงพลยังคงยืนยันว่าสิ่งนี้ค่ะภาพนี้ค่ะ
ลุงพลยืนยันว่าเป็นการหยอกล้อล้อเล่น นี่นะคะ ครับ
การรับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ก็แน่นอนนะคะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ
ทั้งสิบนิ้วลงบนเอกสารหกแผ่นลุงพลบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อืมที่ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้แต่ก็ไม่ตื่นเต้นไม่ได้หวาดกลัวอะไร
ลุงพลยืนยันว่าผมไม่ได้ผิดอะไร ถ้าเปรียบเทียบกับการเข้าเครื่องจับเท็จ
เครื่องจับเท็จก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ไปไปมามาก็รู้สึกคล้ายกันทั้งการเข้าเครื่องจับเท็จ
ทั้งโดนพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะลุงพลบอกว่า
ตอนที่ถูกนำไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยค่ะมันตื่นเต้นก็เพราะว่า
เครื่องจับเท็จหน้าตาเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงครับ
กระบวนการเป็นยังไงไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เราให้การปฏิเสธหรือรับสารภาพอะคะ ก็เบื้องต้นก็ปฏิเสธไว้ก่อนครับครับ ครับ ทั้งสองข้อหา วันนี้ได้รับคำแนะนำจากทางตำรวจหรือทนายว่ายังไงบ้างคะขั้นตอนต่อไป ก็ต้องให้ทนายนะครับเป็นคนดูแล
เรื่องนี้ครับเพราะว่าผมเองก็คงต้องทำหน้าที่อื่นครับข้อกล่าวหาเราก็ให้ที่เขากล่าวหาแล้วก็เราก็ให้สำนวนถ้อยคำไว้
เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อที่จะยืนยันทางอายการอีกทีหนึ่งครับ
กรณีในเรื่องของการทำร้ายร่างกายเราก็เราก็ปฏิเสธเพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างนี้
อันนี้ผมให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยครับครับ

ลุงมองว่าที่ลุงปฏิเสธเนี่ยด้วยความที่ว่าเจตนาของลุงจริงไม่ได้ต้องการอย่างนั้น

ก็เหมือนท่านพบตรมาฟังอยู่นะฮะ

ติดอยู่ที่บอร์ดของหน้าสพกกตูมนะฮะ

ทุกผู้ชมครับย้อนไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านของลุงพลหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันก็เป็นความเคลื่อนไหวสืบเนื่องจากที่เจ้าหน้าที่เขาไปแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการครอบครองไม้ห่วงห้ามนะ
ทีเนี้ยตรงเนี้ยฮะถนนหน้าบ้านลุงพลเนี่ย
ถนนที่บ้านกกตูมเนี่ยฮะ
บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารเนี่ย
มันจะมีอยู่สามส่วนใหญ่นะครับ

ก็มีสารที่เคยมีท่อนไม้สารเจ้าแม่โสระพี
ที่ว่าเมื่อก่อนเขาคิดว่าเป็นไม้ตะเคียนกันเนี่ย

มีพญานาคที่กำลังสร้างอยู่นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านค้า
ของบรรดาชาวโบ้งชาวบ้านที่ไปตั้งร้านค้า
เวลาที่มีคนเข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจลุงพล

ถนนเนี่ยเป็นของกรมทางหลวงชนบทแน่นอน ค่ะ

วันนี้จุดที่ตั้งศาลเจ้าแม่โสระพีนะครับ

น้อย ชาวบ้านเนี่ยฮะเขาเรียกตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะครับ กรมทางหลวง
บทนะฮะโดยหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารนะครับนายอภิชาติเมืองโคตรนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้น
ที่มานะครับเพื่อมาวัดระยะสิ่งปลูกสร้าง
ต้องห่างจากเส้นแบ่งกึ่งกลางถนน
นะตามกฎหมายคือต้องห่างเก้าเมตรจากเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หัวหน้าหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารมาตรวจสอบนะครับ
พบว่าสารเจ้าแม่โสระพีไม่ล้ำเขตทางหลวง
แต่ร้านค้าทั้งหลายที่ตั้งอยู่เนี่ยล้ำฮะอืม
แทบติดถนนฮะ ค่ะ เขาวัดจากเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนนะครับ
ส่วนที่สารเจ้าแม่โสระพีไม่ล้ำเขตของทางหลวงเนี่ย
ตรงนี้ก็แล้วแต่แล้วจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนหรือว่าเขตของป่าไม้หรืออุทยานอะไรเนี่ย

แต่ทางหลวงบอกว่าในเขตของทางหลวงเนี่ย
ร้านค้าต่างพ่อค้าแม่ค้าต้องถอยห่างจากเส้นกึ่งกลางถนน
ไม่น้อยกว่าเก้าเมตรเนี่ยภายในสิบห้าวันให้เวลา
นับจากนี้นะฮะภายในสิบห้าวันนะครับ

คือความจริงทางหลวงเขาก็มาดูเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ

ฉลับเสียหลักเข้ามาก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ

ถ้าหากยังไม่ปฏิบัติตามทีนี้ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแล้ว
หัวหน้าหมวดทางหลวงดงหลวงบอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้
เป็นการมาตรวจสอบตามปกตินะครับ
ไม่ได้มาตรวจสอบเพราะมีคนร้องเรียนมา
เมื่อพบว่ามีการตั้งล้ำเขตก็ต้องไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าก่อน
จุดสำคัญคือหวั่นเกรงเรื่องอันตรายจากอุบัติเหตุ
บนท้องถนนนี่เห็นไหมฮะ
แทบจะติด เห็นไหมฮะ ก็ชิดเลยค่ะ
ส่วนนางรำแก้บนแถวนี้นะครับ
เขาก็มารำแก้บนรับแก้บนอยู่แถวสารเจ้าแม่โสระพีด้วยนะ
แล้วก็ตั้งขายของริมถนนด้วยหน้าบ้านลุงพลเนี่ย
บอกว่าคำสั่งของเจ้าหน้าที่วันนี้ แทบไม่ทันตั้งตัว

เพราะการจะย้ายร้านเนี่ยคือต้องหาช่างมาย้ายนะฮะ
ต้องหาช่างมาย้ายร้านด้วยนะ

เอากันแบบก่อสร้างแข็งแรงเลยอะ
ตั้งสงตั้งเสาลงทุนไปเยอะ
เจ้าหน้าที่จะไม่ให้ย้ายแบบปุบปับเนี่ยสงสัยจะไม่ทัน
อยากให้ยืดระยะเวลาให้หน่อยได้ไหม

นี่บอกภายในสิบห้าวันไม่ทันจริงนะฮะ
ที่ผ่านมาก่อนจะตั้งร้านเนี่ย
ก็รู้ว่าไม่สามารถตั้งได้
เพราะอยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่ของทางหลวง
แต่ทางหลวงบอกว่าหากมีการขยายผิวถนนเนี่ย
เดี๋ยวค่อยย้ายตอนนั้นก็เลยตัดสินใจตั้งร้านกัน

ตอนแรกก็คือเขาท่านมาบอกเนาะว่า
ถ้าให้ขยายทางไปแล้วพวกคุณต้องขยับขยายออกไปนะ

แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ขยายทางแต่ว่าให้เราออกไปก่อน

เผื่อเราจะขายได้ทุนได้ไปประมาณพอได้ ได้ทุนใช้จ่าย

แต่ทำไงได้แล้วจับก็จับเนอะมันออกไม่ทัน

เขาบอกว่าตอนนั้นถามแล้วทางหลวงบอก

แต่วันนี้มาตรวจใหม่บอกให้ย้ายเลยภายในสิบห้าวัน

แต่ทีนี้ด้านหลังก็คือพญานาคเห็นไหมคะ ใช่ครับ

เพราะว่ามีการแจ้งเรื่องเข้าไปให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ

ใช่ค่ะคือตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปตส.
ปทศพร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
เตรียมจะไปตรวจสอบค่ะเกี่ยวกับการสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ประเด็นก็คือเข้าข่ายบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนหรือไม่
นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้หนักใจอะไรค่ะเพราะว่าตั้งใจจะมอบให้กับทางจังหวัดอยู่แล้ว
ใครมาที่นี่ต้องไปเที่ยวตรงนี้ ต้องไปถ่ายรูปตรงนี้ต้องไปทำบุญกันตรงนี้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ความตั้งใจลุงพลความตั้งใจของลุงพล
แต่ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการประสานคนที่มีความรู้จะได้ดำเนินการให้ถูกต้องนะคะ
ล่าสุดนะคะลุงพลบอกว่าก็ให้วิศวกรออกแบบเซ็นรับรองการก่อสร้างแล้ว
คือมันมีประเด็นในลักษณะที่ว่าถ้าพญานาคเกิดเป็นอะไรขึ้นมา
เกิดล้มเกิดร่วงเกิดมีคนได้รับบาดเจ็บอะไรขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ลุงพลก็เลยบอกว่าให้วิศวกรออกแบบเซ็นรับรองการก่อสร้างนะคะ
ลุงพลเชื่อว่าอาจจะไม่ถึงขั้นต้องทุบทำลายทิ้ง
เพราะถ้าทุบทิ้งเนี่ยจะน่าเสียดายมากแล้วก็อาจจะส่งผลต่อความเชื่อด้วย ก็อาจจะมีการออกหมายเรียกลุง
ครั้งหนึ่งเกี่ยวกับคดีพญานาค ถ้าจำเป็นจริงๆพญานาคต้องถูกทุบหรือรื้อ ก็ยินดีครับ ครับ โอ้ยทุบก็พอดีแหละนะไม่อยากเห็นภาพนั้นครับ ผมว่ามันคงไม่ถึงหรอกครับครับเพราะว่า กฎหมายเราใช้ฉบับเดียวกันครับ
ทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ
ล่าสุดน่าจะมีผู้ว่านะครับลงมาตรวจนะครับ
ผมก็จะได้คุยกับท่านผู้ว่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าอยากจะให้เป็นที่ท่องเที่ยวของมุกดาหาร
ปรึกษานักกฎหมายหรือว่าปรึกษาผู้รู้ที่เกี่ยวกับกฎหมายไอ้ป่าสงวนเนี่ยไหมลุงพรบ.
ก็ปรึกษาแล้วครับก็เข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับ

มันเข้าข่ายแบบลุงใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์อะไรอย่างนี้ไหม
คืออันนี้ต้องให้ ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะครับว่าพิกัดที่ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันเคยเป็นพิกัดอะไรยังไงครับ
แต่ลุงเชื่อว่ามันไม่น่าจะไปถึงการถูกทุบ
ไม่น่าจะถึงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มันก็ต้องมีรูปแบบนะครับแบบการสร้างเนี่ย
ตอนนี้ผมก็ติดต่อทางวิศวกรแล้วเพื่อที่ให้ออกแบบทำแบบขึ้นมารับรองครับ
คือถ้าฟังจากที่ลุงพลให้สัมภาษณ์เนี่ย คำถามก็คือว่า ปรึกษาก่อนสร้างหรือสร้างแล้วค่อยปรึกษาใช่ไหม
หรือเรื่องการก่อสร้างที่ว่าจะให้วิศวกร ออกแบบมาเซ็นรับรองแบบการก่อสร้างพญานาคเนี่ย คือถ้าตามขั้นตอนการก่อสร้างต้องให้วิศวกรเซ็นก่อน
ใช่ไหมวิศวกรต้องเซ็นแบบแล้วก็ไปขออนุญาตพื้นที่จะเป็นเขตเป็นจังหวัดเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ตอนนี้ลุงพลบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดคิดว่าจะมีปัญหากลัวจะพังไม่ถูกต้องเนี่ยตามแบบความแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวไปให้วิศวกรเซ็น

เดี๋ยวรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับคือประเด็นเรื่องพญานาคตรงนี้เนี่ยนะฮะสมมุตินะสมมุติถ้าแบบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเป็นฝ่ายไหนก็ไม่รู้มาตรวจสอบบอกไม่ได้จะผิดเรื่องสถานที่หรือผิดเรื่องโครงสร้างอะไรก็แล้วแต่ต้องทุบหรือจังหวัดบอกผมไม่ได้ต้องการแลนดมาร์คจังหวัดไม่ได้ต้องการต้องทุบเนี่ยชาวบ้านจะมองยังไง
เลยไปถามคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่บ้านกกอกนะฮะ คือไปบ้านหลังเนี้ยตั้งใจจะไปถามเอาไปเจอนี่กำลังมีพิธีรับขวัญพอดีเลยนะฮะพิธีรับขวัญนะฮะนางกลมปู่ฝ้ายอายุแปดสิบปี มีหมอเย่ามาทำพิธีหลังจากนางกลมเนี่ย คุณยายเขามีอาการลักษณะคล้ายๆผีเข้า อ่าเลยมีหมอมาทำพิธีให้ ค่ะ
คุณยายกลมนะฮะ อยู่ดีมีลักษณะคล้ายผีเข้า
ลูกหลานครอบครัวเลยต้องให้หมอเย่าเนี่ยมาทำพิธีรับขวัญให้นะครับ
พอเสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับก็เลยถามคนเท่าคนแก่ที่มาร่วมพิธีกันเยอะ
บอกว่าเออมองยังไงความเชื่อเรื่องพญานาคในพื้นที่บ้านกกอก
อกเนี่ยเขามีอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
คือพญานาคที่ ลุงพลสร้างเนี่ยต้องเท้าความไปหน่อยนะฮะ
มีคนเคยมาบอกลุงพลประมาณว่าลุงพลแกเป็นลูกหลานพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
แกก็เลยอยากสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมาเนี่ยจนเป็นรูปเป็นร่างประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนเท่าคนแก่ที่นี่อย่างนางบัวลีกวนโทอายุเจ็ดสิบบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนอายุเจ็ดสิบเนี่ยอยู่บ้านกกอกมาเนี่ยไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคในหมู่บ้านเลยนะ
ไม่เคยฝันถึงด้วย คือปกติถ้าจะเห็นก็คือ รูปปั้นพญานาคตามวัดตามวา ที่มีการบอกว่าบริเวณห้วยบุงใกล้บ้านลุงพลเนี่ย
แล้วก็รูปปั้นพญานาคอะไรที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเพราะสถานที่แถวนี้เป็นวังพญานาคมีพญานาคอาศัยอยู่เยอะ หรือเคยมีคนเป็นลูกหลานพญานาคในพื้นที่
คุณยายบอกไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเรื่องราวอะไรพวกนี้มาก่อน
บ้านกกอกนะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเรื่องราวพญานาคในหมู่บ้านกกอกมาเลย เพิ่งเคยมาเห็นในหมู่บ้านก็ตอนนี้นี่แหละที่มีคนมาสร้างเป็นรูปปั้นพญานาคเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเท่านั้นนะ ที่เห็นก็เคยเห็นในวัด ค่ะนะคะ

ทีนี้ค่ะเรื่องราวต่างคดีต่างเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับลุงพล
เนี่ยนะคะทนายความส่วนตัวของลุงพลจะว่ายังไง
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามมาเหมือนกัน
โดยเฉพาะกรณีคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาตินะคะ
ที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ยื่นร้องต่อปทศให้ตรวจสอบนะคะ
นายตั้มก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับลุงพลด้วยนะ
เพราะคนที่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินมีอยู่ทั่วประเทศ
จะมาดำเนินการเฉพาะลุงพลก็ดูจะเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
แล้วก็เห็นว่ามันเป็นรูปแบบเดิมของผู้ร้องรายนี้
มักจะเอาคดีอื่นมาออกหมายดำเนินคดี
แทนคดีหลักคือคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ทนายตั้มบอกนะคะทนายตั้มบอกว่าเหมือนการชกใต้เข็มขัด
ซึ่งผู้ร้องเรียนรายนี้อาจจะถนัด
ถ้าเกิดว่าเราไปร้องเรื่องเรื่องลุกป่าเนี่ยนะครับคือไปร้องคนใดคนหนึ่งผมว่ามันมันมันเป็นการกระทำที่ไม่ไม่ไม่ควรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอะคนมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกินเนี่ย แทบจะทั้งประเทศนะครับเอาง่ายๆวัดเนี่ยครับวัดเป็นหมื่นหมื่นวัดที่ไปอยู่ในที่ที่ป่านะครับแล้วเราจะมาใช้กฎหมายเฉพาะลุงพลหรือ
นะครับผมว่าทำทำแบบนี้ผมว่ามันมันมันอีหลับอีเหลือยังไงก็ไม่รู้คนคนหนึ่งนะครับมันมีทั้งดีและไม่ดี
ไม่มีใครเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วคนที่ไปจับผิดคนอื่นเนี่ยไปบอกคนอื่นว่า
นู้นเลวอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ดีอย่างนี้
คนที่ไปร้องเนี่ยดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ถึงไปจับผิดคนนู้นคนนี้นะครับ
อ้าวตอนนี้ก็เลยหลายคดีเลย